ที่เมื่อวานผมบอกไปแล้วนะครับว่า

ก็เดี๋ยวดูฟอร์มหน่อยแล้วกันนะครับว่าน่ากลัวขนาดไหนสำหรับคู่ชกของศรีสะเกดคนนี้นะครับ
สถิติการชก สิบเก้า ครั้งนะครับชนะ สิบสี่ น็อก หก แพ้
แพ้สองเป็นการแพ้น็อกทั้งหมดแล้วก็เสมอสามครั้ง
เป็นแชมป์สภามวยโลกแต่เป็นแชมป์ภาค
ก็เป็นแชมป์ภาคของโซนพวกลาตินอเมริกาก็ไม่ธรรมดานะครับ
ส่วนความชัดเจนเนี่ยเมื่อวานพอเห็นข่าวจากเม็กซิโกเปิดมา
ผมก็เลยโทรหาเสียหุยเสียหุยก็บอกว่า
เสียหุยก็คือคุณสุรชาติพิสุทธินันนะครับ

เขาบอกว่าเอาโอเคผมยอมรับว่าติดต่อจริง
ถ้าเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเผยเป็นข่าวอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีความชัดเจนออกมาแน่นอนเร็วนี้นะ ครับ

อิรานเนี่ยก็เคยเกือบที่จะถูกเลือกให้เป็นคู่ชกของโรมันกอนซาเลสอดีตแชมป์โลก สี่ รุ่นนะ
ที่ตอนนี้กำลังจะกลับมาต่อยทำฟอร์มหลังจากเสียแชมป์ให้กับศรีสะเกดนะครับ
แต่สุดท้ายดิวนั้นก็ล่มไปก่อนที่สุดท้ายเขาก็กำลังจะมีไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกับศรีสะเกษ
อีกสักประมาณสองเดือนข้างหน้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอความชัดเจนก่อน
แล้วก็นี่ก็อดีตแชมป์โลกเหมือนกันรุ่นไฟเวทของสมาคมไวโลเหมือนกัน
อุ่นเครื่องแปดยกใช่ไหม แต่ว่าสุดท้ายชกกันไม่ครบเพราะว่ามีอุบัติเหตุหน้าศีรษะแตกแหละยกที่สามเขาก็เลยยุติการชกแล้วก็ให้เสมอกันไป
ตามกฎก็คือว่าถ้าเกิดยังไม่ถึงสี่ยกอะนี่ครับหัวชนกัน ก็แสดงว่าช่วงนี้ฟอร์มดีแล้วครั้งล่าสุดที่เขาแพ้ล่ะ
โอ้ล่าสุดเขาแพ้ต้องย้อนไปประมาณสักสองปีสองปีก่อนนั้นน่ะก่อนที่เขาจะทำฟอร์มดีช่วงสองปีหลังอะไฟต์สุดท้ายนะครับ
เขาแพ้ให้กับทางนอดีนอูบาอาลีซึ่งเป็นนักชกฝรั่งเศสแต่เป็นเชื้อสายโมร็อกโกคนนี้เนี่ยหน้าคุ้นคุ้นกันหน่อยนอดีน
ก็กำลังลงตัวว่าอาจจะชกกันที่ไทยสำหรับเพชรกับทางนอดีนแต่ว่า ทางนอดีนเนี่ยเคยชนะทางอีรานดีอาสครั้งล่าสุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการมาชกในครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงนะมันก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงสำหรับอิหร่านพอสมควร ถูก ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเขาก็มีอันดับโลกในสถาบันหลักอย่างอื่น

อ่า คือเนี่ยเป็นนักชกที่ถือว่าดีเพราะว่าอะไรไหมครับ
ของเราเนี่ยอั นดับโลกส่ วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ เป็น อั นดับโลกแค่ส ถา บั นเดียว Gritaban desesperados mientras un hermanito del
แต่เนี่ยเขามีอันดับโลกอยู่ทั้งหมดสี่สถาบันเลยนะ
แต่ผมก็เลยงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงยอมที่จะเดินทางมาชิงแชมป์กับศรีสะเก
แต่ถ้าต้องดูว่าถ้าเกิดดีลนี้ตกลงกันได้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งไฟล์ที่น่าดู
แล้วก็สไตล์การชกดูดีนะครับเนี่ยครับคนที่หันหลังเนี่ยแขนยาวการชกสไตล์คล้ายกับเอสตาด้าเลยนะ
นั่นก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าโอ้โหเราเจอเอสตาด้ามาก็ชกครบสิบสองยกแล้วก็วัดกันที่คะแนนเลยนะ
ใช่ครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฟล์ที่ศรีสะเกษจะได้อุ่นหมัดระยะยาวนะครับ
เอาล่ะติดตามนี้ก่อนแล้วกันวันที่ หก ตุลาคมไฟต์สำคัญนี้นะครับในการ ป้องกันแชมป์ของศรีสะเกษนะครับ
ที่เคยเล่นให้กับวันแชมเป็นชิปแล้วสุดยอดวงร็อกแต่ว่าเดี๋ยวรอการ

พอจะเดาได้มีไม่กี่วงนะครับที่วงสุดยอดวงล็อกที่ไปไหนก็มีแต่คนตาม